ก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบนะฮะพี่ไทยเอกพันธ์นะครับ เป็นนักแสดงชื่อดังแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของทางมูลนิธิร่วมกตัญญูด้วยที่ร่วมค้นหาศพของคุณแตงโมแล้วก็เป็นคนนำศพคุณแตงโมขึ้นมาที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเนี่ย ยืนยันกับไทยรัฐทีวีด้วย กับหลายๆที่ที่พี่ไทยได้พูดคุยด้วย ค่ะ

สร้างกระสงสร้างกระแสอะไรทั้งสิ้น ใช่แต่พี่ไทยก็บอกว่าถ้าสุดท้ายแล้วบอกว่าไม่มีฟันหักพี่ไทยก็ขออภัยด้วยก็กันถือว่ามองพลาดไปตาฝาดอะไรอย่างเงี้ย อืมครับ ที่ออกมาพูดเพียงแค่ว่าเห็นว่ามันหลายวันแล้ว ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ออกมาบอกเลยว่าเออตกลงแล้วมันเกิดจากอะไรบาดแผลเหล่านี้ ล่าสุดวันนี้นายแพทย์สราวุธสุจริตธรรมท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนิติเวช แล้วก็เป็นโฆษกสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ค่ะ
เป็นลักษณะคว่ำหน้าจากนั้นเนี่ย ก็เห็นแล้วว่านับระยะเวลาที่ตกน้ำเกือบสองวัน ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลังการตายค่อนข้างมาก
ใบหน้าตอนนั้นไม่สามารถบอกได้เลยว่าเป็นใคร จำไม่ได้เลยว่าเป็นคุณแตงโม
เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเยื่อต่างของใบหน้าจนไม่เหลือสภาพเดิม
คุณหมอสลาวุฒิบอกว่าการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ยืนยันว่าไม่พบว่ามีฟันหักนะฮะ
ฟันซี่หน้ายังอยู่ครบนะฮะที่เห็นในวันนั้นวันแรกที่เจอศพ
คาดว่าหลังจากพบร่างผ่านมาเกือบสองวันเนี่ยทำให้ใบหน้าไม่เหลือสภาพเดิม
ช่องปากก็เลยบวมแล้วก็เปลี่ยนสภาพ เห็นแค่ฟันชุดหน้าและฟันไม่หัก
แต่ฟันด้านในเนี่ยไม่เห็นคุณหมอสลาวุฒิบอก ส่วนที่มีการระบุว่าบาดแผลต่าง
เกิดก่อนการเสียชีวิตคุณหมอสลาวุฒิบอกว่ามีการตรวจพบเซลล์เม็ดเลือด
แทรกอยู่ในเนื้อเยื่อที่ตัดไปตรวจ หากเสียชีวิตก่อนหรือเสียชีวิตได้ไม่นาน
ก็อาจมีเลือดแทรกอยู่ได้แต่ต้องวินิจฉัยว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดขึ้นในช่วงเวลาใด ต้องไปไล่ตั้งแต่เกิดขึ้นบนเรือ
จะเกิดขึ้นได้หรือไม่หรือเกิดขึ้นระหว่างตกเรือหรือว่าอะไรยังไง
ซึ่งทั้งหมดคุณหมอสลาวุฒิบอกว่านั่นคือการตรวจชนะสูตรเบื้องต้นในที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากนั้นก็มีการตรวจเพิ่มโดยแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจอีกครั้ง
แล้วก็อย่างที่มีการเปิดเผยข้อมูลในวันนี้จากคุณแม่แล้วก็ทนายความที่ฟังกันไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ค่ะค่ะ